ส่องสนามเลือกตั้ง หกหก ครับ บรรยากาศสุดสัปดาห์แต่ละพรรคลงมือลงสมัครเอ่อลงไปพื้นที่หาเสียงกันเต็มที่เลยนะครับ ในพื้นที่ที่พิษณุโลกครับ เวทีนี้เพื่อไทยไปปราศัยและเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ อืม

เอาละครับพี่น้องครับ

ถ่ายภาพนะครับขออนุญาต

จังหวะที่ก้าวออกมาแนะนำตัวยกมือไหว้โบกมือฮะ

คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ลมพัดพอดีแล้ว

ก็เลยคิดว่าเหมือนกับเป็นทางเดินยื่นออกไปอีก

ขอบเวทีแล้วท่านก็เลยร่วงตกลงมานะฮะ

ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

เป็นการเปิดปราศัยหาเสียงวัดวังเป็ด
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกครับ
เนี่ยฮะเจ้าตัวออกมาจังหวะนั้น
ก็ไม่ทันได้มองให้ดีด้วยครับ

ส่วนในกรจาติกวนิษฐ์หัวหน้าพักชาติพัฒนากล้านะคะ
วันนี้ว่ายน้อยน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาระยะทางสองกิโลเมตรนะ
แล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ลดเลิกทิ้งขยะลงทะเล
ปลูกจิตสำนึกให้รักท้องทะเลสาบที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
ซึ่งนายกรเนี่ยทำลายสถิติของตัวเองจากเดิมที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
ปีนี้ไหว้เข้าถึงเส้นชัยใช้เวลา ห้าสิบสี่ นาที สอง กิโลเมตรนะคะ
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บนิดนึงคือถูกเปลือกหอยบาดที่ฝ่าเท้าจนเลือดออกอะค่ะ
ก็ประถมพยาบาลกันไปนะครับนี่ค่ะ

ไปหาของกินของอร่อยที่ตลาดหัวหินช่วงค่ำครับ
พ่อค้าแม่ขายก็มาขอถ่ายเซลฟี่มาทักทายจำนวนมาก
ป้อมอยากจะรู้ว่าตลาดหัวหินตอนนี้
สภาพการค้าการขายกลับมาฟื้นคืนเหมือนเดิมหรือยัง

เดี๋ยวต้องมีรายการลุงป้อมพาชิมไหมคะเนี่ย
ไปหลายที่มีอาหารทุกที่เลยนะ

ชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ

ซึ่งครั้งนี้นายอนุทินไม่พูดถึงนโยบายกัญชาเสรีเลย

ไปที่ไหนนายอนุทินจะต้องมีการชูนโยบายนี้
แต่วันนี้ค่ะชูสร้างท่าเรือพัฒนาขนส่งภาคใต้

พักต้นพักดอกให้เกษตรกรทุกคนทั่วประเทศ
บอกว่าถ้าภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาล
นโยบายทั้งหมดจะสำเร็จใน ห้า ปี

ผู้สมัครของพักในแต่ละเขตเป็นยังไง

แล้วก็ไม่ได้ห่วงเรื่องวันยุบสภาอะไรทั้งนั้น
เพราะผู้สมัครของพรรคทุกคนเป็นสมาชิกพรรคเกิน เก้าสิบ วันแล้วค่ะ

หัวหน้าภักดิ์ประชาชาติก็นำทีมปราศัย
ที่ลานวัฒนธรรมอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
ประกาศในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จะไม่ยอมให้มีกัญชาแม้แต่ต้นเดียว
เชื่อว่าที่สงขลาก็คงไม่มีใครยอมเช่นเดียวกัน
นี่คือภาพบรรยากาศการลงพื้นที่เต็มที่เลยฮะ

นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักค่ะ
เปิดตัวว่าที่ สามสิบสาม ผู้สมัครสสกรุงเทพที่สามย่านมิตรทาวน์แน่นอนก็มีกองเชียร์ขนมาให้กำลังใจกันเยอะป้ายไฟก็มาพวงมาลัยผลไม้ก็มีนะคะ มีผู้มาชูป้าย
ต่อต้านเหมือนกันนะ ต่อต้านทั้งนายพิธาต่อต้านทั้งพรรคก้าวไกลอยู่ใกล้ๆพื้นที่ปราศัย
ก็เลยทำให้คุณช่อนางสาวพันนิกาวานิส
ที่ตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับก้าวไกลเนี่ย
ไปสอบถามว่ามาจากไหนยังไง
แต่ว่าทั้งสามคนก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
ซึ่งนางสาวพันนิกาก็เลยให้ทั้งสามคนเนี่ย
ใช้พื้นที่บริเวณด้านนอกปราศัยถือป้ายต่อต้านต่อไป
โดยที่ไม่ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับหลายพักครับ
เช่น นายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค

คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

ประธานคณะทำงานนโยบายกรทมของพัก
มีคุณสมชายวงสวัสดิ์จากเพื่อไทย
มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์จากภักดิ์ไทยสร้างไทย
ไปร่วมงานนี้ฮะเทศกาลศาสตร์สี
ร่วมกับสมาคมวิศวฮินดูปาริชาติประเทศไทย
เป็นหนึ่งในเทศกาลรื่นเริงประจำชาติของชาวอินเดียครับ
เทศกาลสาดสีใส่กันเนี่ยเป็นความเชื่อศาสนาฮินดูครับ
โอ้โหแต่ละคนนี่คือพอเพลงขึ้น
ไปดูลีลาแต่ละคนกันหน่อยกันแล้วกันครับ